คุณผู้ชมครับพาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดลำพูนกันหน่อย

คือมีผู้ชายคนหนึ่งโพสต์คลิปลงในเฟซบุ๊คส่วนตัวของตัวเองนะ
บอกว่าช่วยด้วยผมโดนรุมทำร้ายจากกลุ่มวัยรุ่น
นั่งกินข้าวอยู่ดีก็มีกลุ่มวัยรุ่นมา

รุมกระทืบเอาสมอบเก้าอี้หงายเลยทีเดียวนะคะ
ก็ไปแจ้งความไว้แล้วแต่ว่าคดีดูยังไม่คืบหน้า

ทำไมเกิดอะไรขึ้นกลุ่มวัยรุ่นทำไมใจร้อน

ไปมาเหมือนคดีจะพลิกหรือเปล่าไม่แน่ใจ
เพราะมีอีกกระแสหนึ่งสวนมาบอกว่า
ก็หนุ่มคนที่ถูกรุมทำร้ายเนี่ย
บอกมีปืนเนี่ยแขกที่นั่งอยู่ในร้านเนี่ยเดี๋ยวยิงทิ้งให้หมดเลย เมา แล้วซ่า ซ่าไว้แล้วอาละวาดไว้แล้วจนกลุ่มวัยรุ่นเขาทนทนไม่ไหวแล้วไง ถึงขีดแล้วก็เลยออกมารุมทำร้ายกันนะคุณผู้ชมไปดูเรื่องนี้พร้อมกันเลยค่ะค่ะ เคย อาละวาดไว้ก่อน ซ่าไปก่อน อ๋อ
เนี่ยคุณผู้ชมต้องดูโต๊ะที่ฝั่งไกลเนี่ยค่ะ

เดี๋ยวคุณผู้ชมดูเนี่ยรุมเนี่ยหงายลงไปเลย

คือในโต๊ะนั้นเนี่ยนั่งกันอยู่สองคนเป็นผู้ชายนะคะ
แล้วก็เป็นกลุ่มวัยรุ่นเนี่ยเดินดุ่มเข้ามาแล้วก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะคะ
ชกทั้งต่อยแล้วก็รุมกระทืบนะคะ
ซึ่งคลิปนี้เนี่ยถูกโพสต์โดยผู้ใช้เฟซบุ๊คคนหนึ่ง

ผมโดนรุมทำร้ายเมื่อคืนวันที่สามมกราคม
เวลาประมาณห้าทุ่มสามสิบห้านาทีถึงเที่ยงคืน
ผมแจ้งความกับตำรวจไว้แล้วแต่คดียังไม่คืบหน้า
อยากให้พี่น้องช่วยกันแชร์โพสต์นี้
หรือใครพอจะพบเจอหรือรู้จักวัยรุ่นกลุ่มนี้

ผมเป็นผู้ถูกกระทำโดนรุมทำร้ายร่างกาย
ทั้งที่ผมไม่เคยรู้จักวัยรุ่นกลุ่มนี้มาก่อนเลย

คืออย่างที่บอกคุณผู้ชมในภาพเนี่ย
ข้างหน้านี่คือโต๊ะที่เขามานั่งกินกันตามปกติ

งงเพราะว่ามากันกลุ่มวัยรุ่นข้างหลังมากันหลายคนเนี่ย

เดินมาเหมือนคุมเชิงบอกอย่ามายุ่ง
คนได้นะใช่ส่วนตรงนี้เนี่ยลุมกันแบบว่า
คือนั่นคือสองคนนั้นลงไปหมอบคาพื้นแล้วนะคะ
ก็ยังไม่หยุดรุมทำร้ายค่ะ

ก็สอบถามไปที่ร้อยตำรวจเอกรุ่งโรธปัญโยโชธ
รองสารวัตรสอบสวนสภ.ทากาศจังหวัดลำพูนเจ้าของคดีนะคะ
ทางรองสารวัตรบอกว่าตอนนี้ออกหมายจับกลุ่มวัยรุ่น

โดยผู้เสียหายคนนี้ก็คือนายศิวากรขันทกาศอายุ ยี่สิบหก ปีค่ะ
นายศิวากรมาแจ้งความก่อนหน้านี้โดยบอกว่า
ไปนั่งกินที่ร้านอาหารร้านหนึ่ง
ทีนี้พอถามถึงว่าอ้าวแล้วอยู่มันเกิดอะไรขึ้น

หรือมีเรื่องบาดหมางกันมาก่อนหน้าไหม

สาเหตุก็เป็นเพราะว่านายศิวากรที่ถูกทำร้ายเนี่ยเมาเมาไม่พอ
ขู่บอกว่ามีปืนพูดจาหาเรื่องคนในร้าน โดยบอกว่าจะยิงคนในร้านให้หมด
คือวัยรุ่นที่เขานั่งกินดื่มโต๊ะข้างแหมดึกแล้วนะเหล้าก็เข้าไปเยอะแล้ว
เขาก็ฟังมานานแล้วเขาก็รู้สึกไม่พอใจว่าเอ๊ะนี่มันใหญ่มาจาก
บอกว่ามีปืนบอกจะยิงทุกคน
ก็เลยทนไม่ได้ลุกขึ้นมารุมกระทืบแบบนี้เลยนะคะ
ซึ่งนายศิวากรและเพื่อนก็ได้รับบาดเจ็บกันไป
แล้วก็ไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลหาริพุนชัยจังหวัดลำพูน

ก็ต้องเจ็บหนักนะรักษาอยู่ตั้งสามคืน
รุมกันขนาดนี้ค่ะคือยังดีนะไม่ถึงขั้นเสียชีวิตกันนะคะ
ทางด้านร้อยตำรวจเอกรุ่งโรธบอกว่า
ตอนนี้รวบรวมพยานหลักฐานทั้งกล้องวงจรปิด
แล้วก็สอบสวนผู้ที่เห็นเหตุการณ์รวมถึงเจ้าของร้านอาหารแล้ว
ทุกคนให้การตรงกันว่า
นายศิวากรผู้เสียหายคนนี้มานั่งดื่มกินที่ร้านหลายครั้งแล้ว
และพอเมาทีไรก็หาเรื่องคนที่ร้านตลอด
แสดงพฤติกรรมหึงหวงสาวในร้านไปอีก

ชอบอ้างว่าตัวเองมีปืน
ทำให้ลูกค้าและเจ้าของร้านรวมถึงพนักงานเนี่ย
ไม่พอใจแล้วก็เอือมระอากันมาหลายต่อหลายครั้งแล้ว
และที่ผ่านมาตำรวจก็เคยเรียกนายศิวากร
มาพูดคุยตักเตือนหลายต่อหลายครั้งแล้วเหมือนกัน

ถ้าเป็นเจ้าของร้านนะถ้าที่ฉันเป็นเจ้าของร้านนะ
ก่อเหตุมาบ่อยก็ไม่ให้เข้าร้านดีไหม?

นั่นน่ะสิมันก็ยากเหมือนกันนะในฐานะเจ้าของร้านอะ
เพราะว่ามาก็คือสมมุติเขาบอกว่า
อย่าว่าคนใบ้อย่าถือสาคนเมาใช่ไหมคุณ
แล้วถ้าเกิดรู้สึกว่าเอาเขาแค่เมาแล้วก็พูดจา
เป็นที่รำคาญหูรำคาญตาเฉยอะไรอย่างนี้ล่ะ
แต่เขาขู่ไงแต่ก็ขู่ว่ามีปืน

อันนี้แจ้งตำรวจได้ลักษณะของการข่มขู่เนี่ยค่ะ
แต่ตำรวจก็เรียกไปเรียกไปเตือนหลายครั้งแล้วด้วยนะ

ต้องเรียกไปอีกแล้วต้องไม่ให้เข้าร้าน
เพราะว่าการไปรุมกระทืบเขาแบบนี้มันก็ผิดไง
ใช่มันไม่ถูกมันผิดกฎหมายค่ะ

เพราะว่าถือเป็นเหตุทำร้ายร่างกายกันเกิดขึ้น